รื่องนี้ที่จะให้ดูต่อไปเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของผู้ชายเร่ร่อนค่ะ
เขาไปรื้อไปทำลายฝ้าฝ้าของสะพานลอย
แล้วก็มีการเอาโคมไฟส่องสว่างเอาโยนทิ้งโยนลงมาบนถนนด้วย
เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยเห็นไหม เนี่ยเนี่ย

ซึ่งกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยตอนประมาณสักเที่ยงคืนครึ่ง
เจ้าหน้าที่ร่วมกับตันยูแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมา
บอกว่าเนี่ยมีผู้ชายนะมาทำลายฝ้าฝ้าเพดานบนสะพานลอยน่ะ
โยนลงมาบนพื้นถนนเศษฝ้าน่ะเต็มไปหมดเลย
โดนกระจกหน้ารถกู้ชีพที่ขับผ่านมา
กำลังจะเอาตัวคนเจ็บไปโรงพยาบาล
จุดตรงนี้ค่ะถนนเทพารักษ์หลักกิโลเมตรที่ยี่สิบเอ็ด
อยู่ตรงแถวโรงเรียนสุเหล่าบางกษี

นี่พอไปถึงผู้ชายคนนี้
ชื่อว่านายนิรันดร์อาศรีอายุ ยี่สิบแปด ปีเขาเป็นชายเร่ร่อน

แล้วก็เจอรถกู้ชีพของร่วมกับตันยูเสียหาย

นี่ค่ะรถของร่วมกระตันยูกระจกหน้ารถน่ะมันเสียหาย
แล้วที่พื้นถนนนะคุณผู้ชมเศษขาวๆนี่นี่ให้ดูสภาพหน้ารถก่อนนะ

เนี่ยโอ้โหเป็นเศษฝ้าแล้วก็ตัวเหมือนกับแบบค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเต้าไฟเหรอ
มันกระจายเต็มถนนแบบนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบบนสะพานลอย
ฝ้าก็แตกเสียหายดูสิ
คุณนัทธนันนี่คือมันไม่ใช่เสื่อมจากการใช้งาน

คนที่เขาเดินข้ามไม่เปียกฝนนะ

ไปถามร่วมกระตันยูค่ะคุณมณฑล
บอกว่าผมเนี่ยขับรถไปรับคนเจ็บมาจากหมู่บ้านไทยประกันซอยหนึ่ง

กำลังจะเอาคนเจ็บไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬารัฐสาม
พอขับมาถึงผมได้ยินอะไรหล่นใส่หน้ารถน่ะ
ผมจอดรถแล้วก็แงนขึ้นไปดูบนสะพานลอย
เอ้าผู้ชายคนนี้เขารื้อฝ้าเพดานสะพานลอย
ก็เลยตะโกนถามไปเฮ้ยคว่างเศษอะไรลงมาเนี่ย

เปล่าแล้วก็วิ่งลงบันไดไป
อุ้ยตัวคุณมณฑลที่เป็นกู้ภัยเนี่ยนะเขาวิ่งไปไปจับตัวนะ

ส่วนตัวของคุณมณฑลต้องรีบไง
คือให้ทีมงานจับตัวผู้ชายเร่ร่อนใช่ไหม
แล้วตัวคุณมณฑลเองต้องรีบขับรถ

แล้วถึงย้อนกลับมาตอนนี้ที่คุยกับนักข่าว
คุยกับตำรวจเนี่ยคือส่งคนเจ็บเรียบร้อยแล้วนะ
ย้อนกลับมามาเล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟัง
ทีนี้คุณฝั่งคนก่อเหตุ
คนเร่ร่อนเนี่ยเขาก็พูดจาไม่รู้เรื่องหรอก
บอกได้แต่ว่าไม่เมาเดี๋ยวลองฟังเสียงเขาหน่อยไหมล่ะ เมาหรือเปล่าเราเมาหรือเปล่า ไม่ได้เมาครับผมก็เลยแบบโยนไปปุ๊บแต่กระทันคิดว่า
ผมก็ต้องดูดูก่อนว่ารถผ่านไปผ่านมาหรือเปล่า ผม ก็เลย ผมก็เลยไม่ได้ว่าตั้งใจโยน แต่ว่า ไม่บ่อยครับ เราไม่ดูเหรอ รถโรงพยาบาลเข้ามารถ โยนบ่อยไหมโยนบ่อยไหม แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นรถตู้มูลนิธิถ้าเกิดเป็นมอไซค์ก็ขับมามาโดนเขา ล้มล้มมาตายทำไงอะ ก็อันนี้ก็คือ ว่า มันก็เป็นระแนงเพราะว่ามันเป็นบนท้องถนนอยู่ดีอะครับพี่ ก็ อ่า
คุณนัทธนันคุณแปลให้ดิฉันฟังหน่อยสิ
เขาถามว่าไปก่อเหตุไปไปทำอะไรอย่างนี้แบบนี้เข้าของเสียหาย
เขาบอกว่าคือเขาเหมือนเขาพูดไม่รู้เรื่องอะคุณ
เอา จริงคือนั่งฟังกันอยู่นานแล้วก็ฮะคือ อะไรอะ เนี่ยวกไปวนมา ฮะ เออ
เบื้องต้นทางรองสารวัตรสอบสวนที่สพบางพลี
ก็นำตัวผู้ชายคนนี้ไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วก็ทำบันทึกการสอบสวนอีกทีนึงเดี๋ยวก่อนนะ
ต้องให้ตั้งสติก่อนหายใจเข้าหายใจออก
ค่อยเล่าซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นไปรื้อทำไมล่ะฝ้าบนสะพานลอยน่ะ
แล้วหลังจากนั้นคงจะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
คืองงในความตอบว่ามันเป็นระแนงอะไรสักอย่าง
แล้วเดี๋ยวมันก็ไปอยู่บนท้องถนนอยู่ดีเอ๊ะเกี่ยวกันไหมเนาะ